ไปดูวินาทีชาร์จพ่อค้ายาเสพติดรายย่อยนะคะ
นี่เป็นผลงานของตำรวจเมืองชนบุรีเขตตำบลบางปลาสร้อยค่ะ
ก็เป็นการขยายผลด้วยนะคะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนาทีที่เข้าไปจับตัวกันก่อนเลยค่ะ
นี่เป็นนาทีที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรีชาร์จเข้าจับนายทรงสิริศรีด้วง
ชาวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกและนางสมจิตภรรยาที่นั่งอยู่ในรถด้วยกันค่ะ
ทั้งคู่กำลังขับรถกระบะไปส่งยาเสพติดที่ริมถนนสุขุมวิทขาเข้ากรุงเทพมหานคร
ในตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองชนบุรี
ก็ตรวจยึดของกลางเป็นยาบ้ามาได้สี่ร้อยเมตรนะคะ
ก็ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี
ในข้อหามียาเสพติดประเภทที่หนึ่งหรือว่ายาบ้าอยู่ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
โดยก่อนหน้านี้ทางตำรวจเขาขยายผลจากการจับผู้เสพยาเสพติดก่อนค่ะ
ก็ให้ผู้เสพนี่แหละเป็นคนโทรศัพท์
ล่อซื้อยาเสพติดจากนายทรงสิริอีกทีนึง
จากนั้นก็วางกำลังเข้าจับกลุ่มแล้วก็ยึดของกลางได้
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะคะบอกว่า
ปกติแล้วก็จะขายยาเสพติดให้กับผู้ใช้แรงงาน
แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นในเขตอำเภอเมืองชนบุรี

ส่วนเงินที่ได้มาก็นำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้วก็เที่ยวเตร่ค่ะ
นอนลงนอนลง